เมื่อวันก่อนพี่แจ๊คจำได้ไหมว่าคุณคนนี้นะเขาเคยมี

นักเลงคีย์บอร์ดคนนึงค่ะคุณผู้ชมค่ะ
โพสต์ไม่สุภาพถามเธอเมื่อปลายปีที่ผ่านมา

ต้องพูดคำเต็มอันนี้ก็น่าจะรู้กันดีบวชมานานไม่รู้จริง
นี่นะคะโพสต์คำนี้ไปซึ่งตอนนั้นน่ะลูกทุ่งสาวค่ะก็ให้ข้อมูลกับทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐนะ
บอกว่าคู่กรณีรายนี้ทำงานราชการพอได้รับหมายเรียกจากตำรวจนะ
ก็รีบติดต่อมาขอโทษเธอทันทีเลยแต่เธอก็ยืนยันเลยนะว่าจะไม่ขอยอมความค่ะ
ขอดำเนินคดีให้ถึงที่สุดเลยเพราะอยากให้เคสนี้เป็นเคสตัวอย่างจริง
คุณผู้ชมคะล่าสุดเนี่ยเมื่อวานนี้ดูเหมือนอารมณ์เธอจะกลับมาเดือดอีกครั้งพี่แจ๊ค
เธอเนี่ยได้พิมพ์ข้อความผ่านเฟซบุ๊คส่วนตัวไว้แบบนี้คุณผู้ชม
วันนี้คนที่พิมพ์ว่าจ๊ะที่เป็นครัวนะเขาเข้ามาเจอทนาย
เขามาเจอทนายจ๊ะที่สอนอแล้วแต่เซอร์ไพรส์มากคือทนายจ๊ะเนี่ยไปถึงสอนอแล้วนะ
แล้วสารวัตรเนี่ยบอกว่ามีตำรวจเนี่ยที่จังหวัดที่คุณพี่เขาอยู่เนี่ยนะ
คนที่คอมเมนต์ชิจ๊ะเนี่ยเขาอยู่เนี่ยขอไม่บอกแล้วกันว่าจังหวัดอะไร
โทรมาฝากบอกว่าเออเนี่ยนะฝากให้ดูแลคดีนี้หน่อยก็แล้วกันแบบนี้
แล้วก็ฝากถึงคุณตำรวจที่โทรมาฝากให้ดูแลด้วยนะคะ
จ๊ะเนี่ยก็คือประชาชนคนนึงคนทางคุณทำผิดก็ควรได้รับผิด
ไม่ใช่ทำผิดจะใช้พวกฝากเพื่ออะไรพวกหมายถึงพวกพ้องอะไรแบบนี้นะ ประมาณนั้นเนาะ
จะรู้ค่ะยังไงเนี่ยคุณพี่เขาคงมีพวกเพราะพี่เขาเป็นครู
จ๊ะเองเนี่ยไม่มีพวกหรอกค่ะจ๊ะเนี่ยเป็นแค่นักร้อง
แต่จ๊ะนะยึดถึงความถูกต้องไอ้ตอนแรกก็แค่ว่าอยากจะเห็นหน้าคนที่พิมพ์ว่าเรา
พอรู้ว่าพี่เขาเนี่ยมีพวกก็ต่อกันไปยาวแฮสแท็กสวัสดีจ้านะคะ
รูปเดี๋ยวกันนะเดี๋ยวรูปขึ้นนะคะซึ่งเหล่าแฟนคลับก็มาให้กำลังใจคอมเมนต์กันเยอะเลยนะคะ
แล้วก็บอกเลยว่าให้ลูกทุ่งสาวเนี่ยนะ
ดำเนินคดีให้ถึงที่สุดเลยค่ะ
ซึ่งจริงแล้วนะคะทางทีมข่าวของเราก็ติดต่อน้องจ๊ะไป
แต่ว่าการที่จะออกมาพูดเนี่ยมันต้องระมัดระวังนิด
มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับคดีความเกี่ยวกับขึ้นโรงขึ้นศาลอันนี้เข้าใจนะ
ความเอยตำรวจเอ่ยสรุปก่อนละกัน

แต่ที่แน่นะคะการที่จะไปเม้นต์ใคร

เพราะว่าตอนนี้กฎหมายแบบว่าคุ้มครอง
แล้วก็บทลงโทษเนี่ยรุนแรงมากจริง ตามตัวเจอนะ
ถูกต้องระวังเป็นมิตรสอนอนะคุณผู้ชมค่ะ